ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะว่าไปก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจอยู่เหมือนกัน
ก็แล้วแต่ความเชื่อด้วยนะครับเพราะว่ามีผู้ที่เขาเป็นกู้ภัยคนหนึ่งเนี่ย
เขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รถชนนะ ทีนี้ปรากฏว่า เพื่อนที่เป็นกู้ภัยด้วยกันเนี่ย
บอกว่าก่อนที่จะทราบข่าวว่าเพื่อนของเขาตายเนี่ยนะ เหมือนกับมาหา
เพื่อนมาหาเหรอคะ ใช่คนตายเนี่ยมาหาเหมือนกับพยายามจะบอกให้ช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
มันเป็นเหตุสืบเนื่องจากการที่นายชัดพิสารวรพิษพงศ์อายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยสว่างคีรีธรรมจังหวัดเลยเกิดอาการช็อกหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
รถก็ตกลงไปข้างทางเข้าไปในป่าอ้อย แล้วก็เสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านห้วยศรีเสียดบ้านปวนพุตำบลห้วยศรีเสียดอำเภอภูหลวง
แล้วก็พ่อมาด้วยนะครับอุบัติเหตุในครั้งนี้ก็เลยทำให้พ่อเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
อุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็คือวันศุกร์ ค่ะ
ตอนที่เขาได้รับแจ้งเหตุกันเนี่ย ประมาณสัก เจ็ดโมงเช้านะประมาณหกเจ็ดโมงเช้านะครับ
ที่ได้รับแจ้งเหตุนะแต่ไม่รู้ว่าเขาไปประสบอุบัติเหตุตรงนี้กันตอนกี่โมงนะครับ
แต่ทีนี้ นายอนุรักษ์พรมหาลาอายุยี่สิบเก้าปีเป็นหัวหน้าชุดกู้ภัยจังหวัดเลยจุดทรายขาว
นี่ฮะเขาเล่าว่าช่วงตีสี่ของเช้ามืดวันนั้นเนี่ยนะ เขา มากรีดยาง
กรีดยางอยู่คนเดียวนะครับประมาณตีสี่ของเช้าวันศุกร์เลยนะ
แล้วช่วงที่กำลังกรีดยางอยู่เนี่ยเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งมาที่สวนยาง
จำได้คลับคล้ายคลับคลาลักษณะคล้ายกับนายชัดพิสารนี่แหละนะ
เขากรีดยางอยู่ที่สวนยางที่อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ
นายชัดพิสารเนี่ยก็เหมือนกับสวมกางเกงขาสั้นสีดำแต่ใส่เสื้ออะไรแบบจำไม่ได้แน่ชัด
ตอนนั้นเขาก็มันมืดด้วยนะเอาเป็นว่าเหมือนกับว่ามีคนมา
เหมือนกับจะมาบอกว่าให้ช่วยอะไรยังไงเขาก็ถามไปว่ามีอะไรให้ช่วยไหม
ผู้ชายคนนั้นก็เอามือปิดที่ปาก เหมือนกับสื่อว่าพูดไม่ได้
สักพักหนึ่งพอเขาหันกลับมามองอีกทีอ้าวไม่เห็นผู้ชายคนนั้นแล้ว
เขาก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วไม่มั่นใจว่าที่เห็นเนี่ยเป็นคนหรือว่าเป็นวิญญาณอะไรยังไงกันแน่
ก็เลยบอกว่าคิดในใจนะว่าถ้าจะให้ช่วยอะไรจริงเนี่ย
ก็ดนจิตดนใจพาเขาไปกันแล้วกันเดี๋ยวเขาจะช่วยอย่างเต็มที่
พอกรีดยางเสร็จครับประมาณเจ็ดโมงเช้ากลับมาถึงบ้าน
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนเป็นผู้ชาย
บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน เขาก็รีบเดินทางไปที่เกิดเหตุ
ก็ไปเห็นรถที่อยู่ที่ป่าอ้อยแบบนี้ครับ แล้วก็ไปตรวจสอบในรถ
เห็นบัตรที่อยู่หน้ารถถึงกับเข่าสุดเพราะผู้เสียชีวิต
ก็คือนายชัดพิสารที่เคยร่วมงานกันทำงานกู้ภัยในช่วงน้ำท่วมที่ถ้ำหลวง
จังหวัดเชียงรายค่ะและก็คือหน้าของผู้ชายคนที่ไปหาเขาที่สวนยาง
ตอนกรีดยางตอนเช้ามืด แต่งตัวเหมือนกันเลยเขาก็เล่าให้ชาวบ้านในระแวกฟัง
ทุกคนแบบโอ้โหขนลุกกันหมดเลยนะครับ ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตาย
คือตอนประมาณตีสี่ถึงตีห้านี่แหละครับผมกรีดยางอยู่คนเดียว ที่สวนอยู่ที่ภูหลวง
แล้วก็สักพักหนึ่งผมไม่รู้ว่า บางคนก็คิดว่าจะจริงหรือไม่จริงนะครับ
แต่ที่ผมสัมผัสได้คือผมทำงานเกี่ยวกับกู้ภัยมาโดยตรงนะครับ
ก็ส่วนมากจะมาเป็นกลิ่นศพหรือว่ากลิ่นทูบเท่าที่ผมเคยเจอนะครับ
แต่เคสนี้คือผมไม่รู้ว่าจะเป็นของ ศพแบบมาแบบพูดง่ายๆคือแวบมาครั้งแรก
ผมไม่คิดว่าจะใช่คนหรือเปล่าที่แรกอะนะแต่ผมคิดแล้วแล้วว่าเป็นวิญญาณมา
ผมก็หันไปมองอีกทีนึงก็ใส่กางเกงขาสั้น แต่เสื้อนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสีครีมหรือไม่
แต่ว่ามันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่มันมืด แล้วก็ผมถามว่ามีอะไรผมช่วยไหมผมถามนะครับ
เขาก็บอกเขาก็ปิดที่ปากเขาบอกพูดไม่ได้สักพักผมหันมาอีกทีนึงก็มองไม่เห็นแล้ว
ผมเลยพูดเอ่ยคำนึงว่าถ้าเกิดอยากจะให้ผมช่วยจริงโดนจิตโดนใจพาผมไปเลย
ผมจะช่วยผมพร้อมที่จะช่วยเต็มที่ผมไปดูที่บัตรที่มีอยู่หน้ารถนะครับ
ภาพที่ตรงหน้าผมถึงกับเข่าทรุดเลยครับเคยเป็นพี่ชายที่ร่วมงานด้วยกัน ช่วงน้ำท่วมที่ภูหลวงช่วงนั้นนะครับ
ผมก็เลยเล่าให้เหตุการณ์ที่ว่าผมเขามาหาผมให้ฟังว่าเป็นตรงนี้ ชาวบ้านแถวนั้นขนลุกหมดเลยครับ
ก็คือสิ่งที่เขา สะท้อนออกมาว่าเนี่ยเขาเจอตรงนี้ น้ำท่วมที่ภูหลวงนะฮะไม่ใช่ถ้ำหลวงเชียงรายผมก็จำสับสนนะครับ
สภาพกันชนเนี่ยข้างหน้าเนี่ยยุบหมดเลยไฟหน้าซ้ายแตกบังโครนซ้ายขวาก็หลุดกระจกหน้ารถแตก
เป็นวงกลม เหมือนถูกศีรษะกระแทกจนแตก กระจกหลังก็แตกนะครับ ที่เกิดเหตุเป็นถนนเส้นตรงมุ่ง
เหลวเฉียบพลันเนี่ยรถคงพุ่งชนเสาไฟฟ้าพอดีนะครับ
เสาไฟฟ้าริมทางนี่หักเลยแล้วก็พุ่งลงป่าอ้อยข้างทางไปไกลกว่ายี่สิบเมตร
จนรถถอยลงจากเนินตกลงไปในร่องน้ำร่างผู้เสียชีวิต
ตอนนี้ญาติฝากไว้ที่โรงพยาบาลจังหวัดเลยนะครับจะมารับศพ
กลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่บ้านเกิดจังหวัดระยองในวันที่แปดกุมภาพันธ์
เนื่องจากช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ติดเทศกาลตรุษจีนนะครับส่วนบีดาตอนนี้
บาดเจ็บสาหัสนะครับญาติได้ย้ายไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในจังหวัดอุดรธานี

ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะบางคนเขาก็จะบอกว่าคนที่เสียชีวิตไม่รู้ตัวเนี่ย
อาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองเสียชีวิตไปแล้วก็เลยเหมือนแบบออกมาหรือว่าไปไหนมาไหนไปหาใครอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลกันไปนะคะ